ทุกผู้ชมครับช่วยกันตามหาลุงจิ้มหน่อย
ลุงจิ้มเนี่ยอายุหกสิบเก้าปี
แกเพิ่งขายที่ดินได้เงินหนึ่งล้านบาท

เพราะพอขายที่ดินได้เงินหนึ่งล้านบาท

ไปปล่อยกู้กินดอกเบี้ย
แล้วอยู่หายตัวอย่างปริศนาไป
นี่หายไปเนี่ยสิบเอ็ดวันแล้วนะฮะ

เหลือทิ้งไว้แค่รถจักรยานยนต์
ที่ไปล้มตะแคงอยู่ในร่องน้ำข้างป่าแถวบ้าน

ถูกต้องนี่นะฮะมันเกิดอะไรขึ้น
คือญาติเขาบอกเขาก็ทำทุกวิถีทางแล้ว
แจ้งความก็แล้วตามหาก็แล้ว

หมอดูบอกอีกสองสามวันแกกลับมา

นี่ยังไร้ร่องรอยไร้วี่แววอยู่เลย

ก็เลยมาร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชนด้วย
เผื่อจะได้ประกาศกันเผื่อใครเจอคุณลุงท่านนี้นะฮะ

อย่างช่วงสายวันนี้นะฮะตำรวจเขาก็ช่วยนะฮะ
นี่สพเมืองฉะเชิงเซานะครับ
พันธบทเอกสาธิตมิตรรักภูมิกับการนะฮะ

แล้วก็กู้ภัยของฉะเชิงเซาด้วย

แถวหลังปั๊มน้ำมันริมถนนสุวินทวงหมู่แปดตำบลวังตะเคียน

จุดที่เจอรถจักรยานยนต์ของแกนะฮะ
เพื่อค้นหาลุงจิ้มนะครับ
ลุงจิ้มก็คือนายสมยศบัวประเสริฐนะครับ

เป็นคนที่ไปแจ้งความคนหายเอาไว้
เมื่อวันที่สิบตุลาคมช่วงบ่ายสอง
ไปแจ้งความหลังจากที่ลุงจิ้ม

คือวันที่เก้าตุลาคม
ค่ะ อ่าวันนี้เท่าไหร่แล้วน้องมิ้น
วันนี้ ยี่สิบแล้วค่ะ สิบเอ็ดวัน ยี่สิบตุลานี่

นี่จุดที่เจอจักรยานยนต์ของลุงจิ้มนะครับ
สกูปปี้สีขาวเนี่ยทะเบียนกไก่ททหารรอเรือเก้าหกสองนครนายก
ไปล้มตะแคงอยู่ที่ร่องน้ำแถวแถวป่าข้างทางนะครับ
ไม่มีกุญแจรถเสียบอยู่ด้วยนะ อ่านี่นะฮะ
แล้วก็เจอรองเท้าข้างหนึ่งนะแกหายวันที่เก้าใช่ไหม
หลานสาวไปแจ้งความวันที่สิบไปเจอรถจักรยานยนต์กับรองเท้าหนึ่งข้างของแกเนี่ย
วันที่สิบเอ็ดตุลาคม นี่เจ้าหน้าที่ก็เดินเท้าด้วย
โดรนบินตรวจสอบจากด้านสูงด้านบนด้วยนะฮะ
แต่ไม่เจอร่องรอยเลยนะครับ มีน้องเขยของลุงจิ้มนะฮะ
แล้วก็หลานสาวนะฮะหลานสาวคือสุดาวันน้องเขยชื่อสุชาติ
ที่วันนี้ก็ไปติดตามดูการค้นหาลุงจิ้ม ของทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
น้องเขยนะครับบอกว่าเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมาลุงจิ้มเพิ่งขายที่ดิน
ได้เงินมาหนึ่งล้าน แล้วก็ย้ายมาอาศัยอยู่กับน้องสาวของลุงจิ้ม
วันที่เก้าตุลาคมลุงจิ้มแกขี่รถออกจากบ้านแล้วไม่กลับมาอีกเลย
หายไปเลยนี่วันรุ่งขึ้นสิบตุลาคมนะฮะ
ญาติก็ไปแจ้งความคนหายที่สพเมืองฉะเชิงเศร้า
ทีแรกคิดว่าเออลุงจิ้มแกคงไปไหนไม่ไกลหรอกนะ
อาจจะหลงลืมจากโรคเบาหวานก็ได้นะครับ
ก็แจ้งความแล้วไปหาพระให้ดูดวงให้
ท่านก็บอกลุงจิ้มไม่ได้ไปไหนไกลหรอก
แกไปธุระเดี๋ยวอีกสองสามวันกลับ
ก็ยังไม่กลับสักที นี่สิบวันแล้วสิบเอ็ดวันแล้ว ค่ะ เออ
ญาติก็ตามหาต่อนะฮะจนสิบเอ็ดตุลาคมมีคนไปเจอจักรยานยนต์ของลุงจิ้มนะครับ
แต่ตามหาตัวแกไม่เจอนะครับแล้วไม่มีทีท่าว่าจะติดต่อกลับมาด้วยนะฮะ
ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นตายร้ายดีอย่างไร
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะครับที่จุดเกิดเหตุ
ที่เจอจักรยานยนต์ของลุงจิ้มแถวแถวตลาดนัดวัดต้นตานนะฮะ
นี่ตรงนี้นะฮะคือก่อนหน้านี้ที่เจอจักรยานยนต์เนี่ย
ตุลาคมมันจะรกกว่านี้แต่ตอนนี้เขามาปรับพื้นที่
เพื่อเตรียมทำตลาด อ่ามันก็จะโล่งหน่อยนะฮะ ค่ะ
รวมถึงบริเวณร่องน้ำ ที่เจอจักรยานยนต์กับทางรองเท้าหนึ่งข้างของลุงจิ้มด้วยนะครับ
หลานสาวของลุงจิ้มนะฮะคือสุดาวันนะครับบอกว่าเป็นห่วงลุงมาก
ลุงแกอายุเยอะแล้วหกสิบเก้านะ
ป่วยด้วยเบาหวานด้วยความดันด้วยแขนขาอ่อนแรงด้วยตาก็เป็นต้อหินด้วย
หายไปเนี่ยถ้าอาการกำเริบขึ้นมาจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
นี่คุณวิมลวันนะฮะคุณเคี่ยววิมลวันก็ไปตามคดีนี้นะครับ
ครั้งสุดท้ายที่มีคนเจอลุงจิ้มเนี่ยคือวันที่เก้าตุลาคม
วันนั้นแกสวมเสื้อสีเทาแขนสั้นกางเกงขาสั้นสีเทา
ใส่นาฬิกาข้อมือสีเงิน แล้วก็มีหมวกลายทหารนะที่ใส่
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านไป
แกบอกแกจะไปตลาดนัดหน้าหมู่บ้าน
นี่นะฮะจุดแรกก็มีคนเห็น
จุดที่สองที่แกไปต่อเนี่ยมีคนเจอลุงจิ้มที่ตลาดนัดวัดต้นตาน
แล้วหายเลยฮะเจออีกทีคือสิบเอ็ดตุลาคมคือเจอรถจักรยานยนต์

เบาะแสตอนนี้หลานสาวบอกยอมรับว่ามืดแปดด้าน
เพราะลุงจิ้มไม่มีครอบครัวที่ไหน
ขายที่ดินได้ก็ย้ายมาอยู่กับน้องสาวนะฮะ
เป็นคนไม่ค่อยพูดไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะเป็นเวลาใกล้เคียง
นี่ช่วงที่มีคนเห็นลุงจิ้มแกขี่จักรยานยนต์
ประมาณบ่ายสามโมงนะ
การแต่งตัวกับรถเนี่ยมันคล้ายรถของลุงจิ้มนะยังไม่ยืนยันว่าใช่หรือเปล่า
น่าจะเป็นวันที่เก้าตุลาคมวันที่แกขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านนะฮะ

คุณสุดาวันหลานสาวลุงจิ้มก็พาคุณวิมลวันไปที่บ้าน
นะแล้วก็พาไปดูที่ดินที่ลุงจิ้มแกขายที่ดินได้นะฮะ
ในซอยละม่อมอุทิศขายได้เงินมาล้านกว่านะฮะ
จากนั้นลุงจิ้มนี่ทั้งบ้านเก่าแล้วก็ที่ดินตรงนี้ด้วยนะที่ขายเป็นล้านกว่า
ลุงจิ้มแกก็แบ่งเงินออกเป็นสามก้อน นะล้านกว่าเนี่ย ค่ะ
ก้อนแรกเนี่ยแกเอามาต่อเติมห้องที่บ้านของน้องสาวของลุงจิ้ม
คือป้าสมทรงป้าสมทรงอายุหกสิบสามปีนะครับเพื่อจะมาอยู่ด้วยนะครับ
แล้วก็ให้ญาติญาติใช้ด้วยก้อนนี้รวมรวมประมาณสองแสนค่ะ
อีกก้อนนึงนะแกก็เอาไปใช้หนี้นะครับ ก้อนนี้ไม่รู้ว่าแกใช้หนี้เท่าไหร่นะครับ
ที่เหลืออีกก้อนหนึ่งเป็นก้อนที่สามแกเอาไปปล่อยกู้ให้กับชาวบ้าน
ซึ่งก็ไม่รู้ว่า ใครเป็นลูกหนี้ของแกบ้างปล่อยกู้เท่าไหร่ดอกเท่าไหร่อะไรยังไง
รู้แค่ว่าแกเอาเงินส่วนหนึ่งไปปล่อยกู้นี่นะฮะ
น้องสาวของลุงจิ้มนะฮะก็พาเราไปดูนะฮะ
ห้องของพี่ชาย ที่พอขายที่ดินได้ก็เนี่ยบ้านกับที่ดินขายไปก็มาขอต่อเติมอยู่กับน้องสาวนะฮะ
ก็ทำอยู่ได้ยังไม่ถึงปีเลยนะ
น้องสาวบอกวันที่พี่ชายออกจากบ้านไปก็ขี่รถฝ่าสายฝนไปด้วย
แล้วไม่มีกระเป๋าที่ปกติเนี่ยจะเป็นกระเป๋าสะพายประจำตัวเนี่ยติดตัวไป
ข้าวของติดตัวยาที่ต้องกินอะไรพวกนี้ไม่มีเลย
คิดว่าแกคงจะออกไปแบบไปแป๊บเดียวไปซื้อของ

หยูกยาปกติต้องกินเนี่ยไม่ได้เอาไปด้วยนะครับ
เชื่อว่าวันนั้นแกคงจะออกไปแค่แป๊บเดียว
ถ้าใครพบเจอเนี่ยนะฮะทางญาติญาติบอกฝากบอก
ขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่หรือว่าแจ้งครอบครัวหน่อย
ตอนนี้เป็นห่วงกันมากกินไม่ได้นอนไม่หลับกันเลยนะฮะ
หลงหนูไม่แน่ใจไงแต่เพราะว่ามันมีรอยลูกรังตามล้อรถอะ
แต่ทางนู้นมันมาไม่ได้อยู่แล้วแล้วเขาเป็นคนแบบไม่พูดกับคน
เขาไปหาคนอื่นได้ไหมหาญาติหาเพื่อนสนิท
ไปถามแล้วเขาไม่ได้ไปถามมันเป็นเหมือนแบบคู่เขยเขาอะ
แล้วเขาเขาก็มาคนที่ให้การแบบนี้ค่ะ
เหมือนแกเพิ่งขายที่ได้แล้วก็มีการนำนำเงินจำนวนนั้นเนี่ยไปปล่อยกู้
อันนี้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเป็นยังไง
หนูก็ไม่ค่อยได้รู้ก็มีแค่แถวบ้านอะไรอย่างนี้
แต่หนูไม่รู้จำนวนหรอกว่าเท่าไหร่
เนี่ยสิบเอ็ดสิบสองวันแล้วป้านอนไม่หลับเลยเป็นห่วงแก
ถ้าเจอเป็นคนมาก็เออดี

ใช่ใครเจอขอให้บอกเราหน่อยแล้วจะเจอเป็นศพเจอเป็นอะไรก็แล้วแต่ขอให้เจอ
ป้าบอกทุกทางทุกที่ถามไม่สู้ลุงเขาไปไหนเขาบอกเอาไม่รู้เลย
แล้วเราก็น้องหลับแล้วเราก็ขี่รถตามไปหาเนี่ยไม่เจอ
ก่อนที่แกจะหายตัวไปนะ
ลุงจิ้มแกขี่จักรยานยนต์
ผ่านวิน มอเตอร์ไซค์นี่ป้าจี๊ดนะฮะป้าจี๊ดอายุห้าสิบห้าปีป้าจี๊ดบอกนี่วินป้าอยู่ตรงนี้ ตลาดวัดต้นตาลมีตอนเย็นอ๋
นะบ่ายสามเก้าตุลาคมเนี่ยลุงจิ้มเนี่ยแกขี่ผ่านวินนี่แหละขี่ไม่เร็ว
แต่ก็ไม่ได้มีใครสนใจอะไรหรอกใช่ไหมก็คนก็ขับรถขี่รถผ่านเยอะแยะ

ว่าเลี้ยวไปทางไหนเพราะเขาไม่ได้สนใจ
เขาไม่คิดว่าแกจะหายไงไม่เคยเห็นแกนานแล้วอะ
กล้องวงจรปิดต่างเพิ่มเติมด้วยนะฮะ
ว่าลุงจิ้มแกเนี่ยน่าจะขี่รถไปทางไหนอะไรยังไงต่อนะครับ
แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือจะไปตรวจสอบ
เรื่องของบัญชีธนาคารของลุงจิ้มด้วย
ว่ามีการเคลื่อนไหวอะไรยังไงไหม
เบิกเงินถอนเงินโดยเฉพาะช่วงวันที่เก้าตุลาคม
แล้วก็หลังจากวันที่เก้าตุลาคม จนมาถึงวันนี้ที่ยังหาแกไม่เจอเนี่ย ค่ะ
คือถ้าเกิดช่วงนี้ที่แกหายไปอย่างไร้ร่องรอยติดต่อไม่ได้เนี่ย
แล้วบัญชีธนาคารของแกยังเคลื่อนไหวเนี่ยอันนี้ มันก็จะพอ พอรู้แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าใช่ไหม
อย่างเช่นถ้าเกิดยังเคลื่อนไหว มันก็ต้องไปดูว่า ลุงจิ้มเคลื่อนไหวเอง
หรือลุงจิ้มหายไปแต่ยังมีคนเอาเงินเอาบัตรหรือว่าเอาอะไรของแกเนี่ยไปเคลื่อนไหวหรือเปล่า
แต่จริงถ้าเคลื่อนไหวน่าจะตามตัวได้ง่ายขึ้นเลยนะคะ เพราะว่า จะได้รู้ว่าเคลื่อนไหวที่ไหนถูกต้องนี่ฮะ
มันน่าจะแบบอะตรวจสอบกันได้แล้วว่าอยู่ในพื้นที่ตรงไหนยังไงบ้างนะคะ